คุณผู้ชมกลายเป็นเรื่องโหดเลยเนี่ยดู
ปาดคอนองเลือดเชื่อดสาวชิงทอง
นี่มันเกิดขึ้นบนห้องพักเลยนะคาคอนโดศพอยู่บนนั้นน่ะ
แล้วมันแปลกตรงที่ว่าแฟนนุ่มของผู้ตาย

กลับมาถึงห้องตีสามเกือบตีสี่

แล้วทองอะสร้อยข้อมือสร้อยคอหายไปรวมหกบาท

ตัวแฟนนุ่มเคยเตือนแล้วเหมือนกันนะ
บอกว่าอย่าใส่ทองหยองอะไรออกไปให้ใครเห็น

แต่ว่าคดีนี้ยังไม่สรุปนะว่าเป็นการลักทรัพย์หรือเปล่า

และอีกอย่างหนึ่งห่วงเวลาตั้งแต่เที่ยงคืน
ตอนนั้นเนี่ยผู้ตายเองยังคุยกับแฟนนุ่มอยู่ใช่ไหม
มาจนถึงเกือบเกือบตีสี่ช่วงนั้น
เอ๊ะมีใครเข้ามาที่ห้องผู้ตาย
แล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นน่ะนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยตำรวจสพพระประแดงได้รับแจ้งค่ะ
ว่าคนร้ายใช้มีดปาดคอหญิงสาวเสียชีวิตในคอนโด
แถวพระประแดงที่สมุทรปราการ

เจอเป็นรอยเท้าเปื้อนเลือดย่ำออกมา
แล้วด้านในคนตายคือนางสาววารินเสือมากอายุสามสิบสี่ปีค่ะ
สภาพศพนี่คือโดนฆ่าโหดเลย

ที่คอมีแผลโดนปาดด้วยของมีคม
ตามเนื้อตามตัวโดนแทงด้วยนะคะ

แต่ว่าทองหกบาทค่ะ
สร้อยคอสร้อยข้อมือ
กระเป๋าสตางค์ของคนตายหายไป

ว่าเป็นห้องไหนว่าเป็นห้องที่เกิดเหตุหรือเปล่า

ตีสี่นะคะ แต่คนทะเลาะกันไม่ได้ยินเสียงนะ ครับ

แล้วก็เลยมาถามแฟนของคนตายหน่อยค่ะ
แฟนของคนตายเนี่ยชื่อว่านายพีรพงศ์หรือว่านายตั้ม

เขาบอกว่าผมเลิกงานกลับมาถึงห้อง
ถ้าเกิดเป็นเวลาเนี่ยน่าจะช่วงประมาณตีสามสี่สิบหกหรือตีสามไม่เกินตีสามห้าสิบอะคือ เกือบเกือบตี สี่อะค่ะ ก็เกือบ ตีสี่
ทีนี้พอมาถึงผมแวะซื้อเบียร์
แล้วผมเดินขึ้นมาห้องเคาะประตูเรียกแฟน
แฟนไม่เปิดผมก็เลยไขกุญแจเข้าไป
ผมเห็นว่าแฟนผมนอนคว่ำอยู่
แล้วผมจับแฟนนอนหงายมาเฮ้ยเลือดเฮ้ยแผล
ยังแบบเหมือนกับเอามือตบข้างแก้มเหมือนกับเรียกอะ

ตามเนื้อตามตัวมีแผลอีกหลายแห่งเลยค่ะ
ทีนี้ก็เลยรีบโทรบอกน้าของแฟนแล้วก็รีบโทรแจ้งตำรวจเลย
ไปดูไอ้กระป๋องอะกระป๋องนั้นน่ะปกติแฟนเขาชอบเอาพวก
สร้อยทองข้อ มือเนี่ยไปเก็บเอาไว้ในนั้นใช่ไหม ครับ
ปรากฏไปดูปุ๊บอ้าวในกระป๋องนี้ทองมันหายไปหกบาท

ทีนี้ข้อมูลจากฝั่งผู้ชายเนี่ยเขาบอกนะ
ผมเพิ่งจะโทรมาหาแฟนผมตอนประมาณเที่ยงคืนกว่า

แล้วผมกลับมาถึงห้องเนี่ยตีสามห้าสิบมาเจอเป็นศพแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันว่าที่แฟนผมอาจจะชอบใส่ทอง

ทำให้คนร้ายเข้ามาก่อเหตุในห้องหรือเปล่า

ห้องเคาะห้องแล้วตอนนี้แฟนผมไม่เปิด
เขาก็เขาต้องก็นานนะครับ
ก็เอกใจว่าทำไมไม่เปิดทุกครั้งเขาจะมาเปิดใช่ไหมครับ

ปาดคอ ยังครับยังกำลังแบบ ตบหน้าอย่างเงี้ยครับ

ตอนนี้หันไปปุ๊บเจอมือไปโดน

แล้วก็ไปจับมือเขาก็มี บาดมือด้วยครับ

เวลาไปทำงานเขาก็ชอบใส่ เออนะครับคือ
ตำรวจก็สอบปากคำเบื้องต้นแฟนของผู้ตายนะ
มันมีข้อพิรุษตรงที่ว่าแฟนผู้ตายบอกว่า
พอเลิกงานตีสี่ก็กลับมาที่ห้องเลย
แต่ตำรวจไปได้ภาพวงจรปิดไงคุณ

ภาพวงจรปิดที่ปรากฏที่ร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ดูช่วงเวลานะคุณตีสามสี่สิบสามนาที
แฟนนุ่มของผู้ตายเนี่ยซื้อเบียร์อยู่กับเพื่อน นะครับ
ตำรวจก็เลยต้องมาสอบปากคำเบื้องต้น

ตกลงแล้วเลิกงานกี่โมงกันแน่
เพราะว่าเพราะว่าตอนแรกที่เขาให้สัมภาษณ์เรา
เขาก็บอกว่าเขามาถึงเกือบตี
ใช่ก็คือตอนแรกเขาบอกว่าเลิกงานเกือบตีสี่

แต่ทีนี้ตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านค้า
ว่ายังไม่ถึงตีสี่แวะมาซื้อเบียร์ซื้อเครื่องดื่ม
มันเลยมีช่วงเวลาที่ขาดหายไปไง
สรุปแล้วเขาเลิกงานเกือบตีสี่แล้วมาห้องเลย
หรือว่าไปที่ไหนมาก่อนอะไรหรือเปล่า

ตำรวจก็เลยต้องนำตัวของแฟนผู้ตายเนี่ย
ไปสอบสวนเข้มอีกครั้งหนึ่ง
แต่ยังไม่ฟันนะว่าใครเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับ
เพราะว่าจริงเราก็ไปถามข้อมูลจากทางน้า
ของคนตายเหมือนกันเพราะว่าฝั่งผู้ชายเนี่ย
เขาบอกว่าในตั้มเนี่ยนะโทรมาหาตอนประมาณตีสี่แปดนาที
โทรมาบอกเลยว่าหลานสาวโดนปาดคอ
แล้ว ทีนี้ พอมันเป็นแบบ นี้ค่ะเรื่องไทม์ไลน์เรื่องเวลา ตอน ตีอะไรต้องโทรมาบอก

ว่าฝั่งน้าได้รับโทรศัพท์เท่าไหร่ตอนกี่โมงกันแน่
แฟนของผู้ตายเอาลงไปซื้อเบียร์เอากี่โมงแล้วขึ้นมาห้องกี่โมง
รวมถึงหลักฐานจากกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
ก็จะเอาทั้งหมดมาสอบแต่ว่าที่แน่ตอนนี้ต้องเอาตัวแฟนไปสอบ
สอบต่อเพราะว่าตอนนี้ถือว่ายังให้การ
ขัดแย้งกับพยานหลักฐานหลักฐานที่ว่าก็คือ